การนี้ก็เกี่ยวกับเด็กครับในพื้นที่จังหวัดตรัง
คุณผู้ชมพี่มิ้วจำคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกดก สิบห้า คนได้ใช่ไหม

ล่าสุดเนี่ยหนึ่งในนั้นก็ไปบวชสามเณรที่วัดแห่งหนึ่ง

พอไปบวชเสร็จแล้วแม่บอกว่าเห็นคลิปที่เจ้าอาวาส
เอาลูกชายไปถ่ายคลิปลงในติ๊กต๊อก
และต้องการจะชวนคนมาอนุโมทนาบุญ
แบบนี้ ขายบุญหากินกับลูกฉันเหรอแม่ไม่พอใจ
ล่าสุดเจ้าอาวาสออกมาชี้แจงแล้วในหลากหลายประเด็นที่ถูกพาดพิงนะครับ
ย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนฮะ น้องก๊อฟนะ ที่ว่ามีลูกทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคน และทีนี้อาจารย์ก็ได้
เดินทางไปช่วยเหลือ ในเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ทีนี้แม่หยุ่นเนี่ยได้ ให้น้องก๊อฟมา ว่าจะให้มาอยู่กับอาจารย์ แล้วก็เดี๋ยวจะบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ในวันที่สองเดือนเมษา

เนี่ยครับเป็นคลิปต้นเรื่องที่แม่ของน้องก๊อฟเขาเห็นแล้วเขาบอกว่า
อ้าว เอาลูกฉันมาถ่ายคลิปลงแบบนี้แล้วชวนคนมาอนุโมทนาบุญ
นี่คือกำลังจะเอาลูกฉันไปขายบุญเหรอหากินกับลูกเหรอหรือยังไงเนี่ย
กรณีของแม่หยุ่นอายุ สี่สิบหก ปีครับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกเยอะมาก
ดูแลลูกสิบห้าคนทั้งลูกหญิงลูกชายเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านั้นคุณแม่โพสต์เฟซบุ๊กตัดเพาะต่อว่า
บอกว่าพระครูประหลัดคณกรมหายาโนครับ
หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสวัดป่ามหายานในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
มาขอตัวลูกชายเธออายุสิบสองไปบวชบวชเนรภาคฤดูร้อนที่วัด
เมษาถึง ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีการเอาลูกไปถ่ายลงในคลิปแบบนี้หวังเรียกคนมาทำบุญ
และนอกจากนี้ยังมีอีกหลายประเด็นที่คุณแม่เขาคาใจครับ
เอาลูกไปถ่ายคลิปเหมือนขายบุญ
พอจะศึกแม่บอกว่าเนี่ย
ลูกจะเปิดเรียนวันที่ สิบห้า ขอศึก สิบสอง พฤษภาได้ไหม
เจ้าอาวาสบอกไม่ว่าง ติดพระผ่าติดพระป่าอืม
ศึกได้สิบเจ็ดนู่นแต่สุดท้ายแล้วเด็กเนี่ยได้ศึกตอนสิบสี่นะฮะ
อ้าวก็ศึกก่อนนี่นาแล้วพอศึกเสร็จ ไม่ยอมมาส่งที่บ้าน
ไม่เหมือนกับตอนที่จะพาไปบวชเลยมารับถึงบ้านเลย
แต่พอจะศึกปั๊บไม่ยอมจะศึกให้แล้วก็ไม่พากลับมาส่ง
ยังไม่พอครับเด็กศึกมาแล้วไม่ให้เงินติดตัวสักกระบาท
ในขณะที่ลูกอีกสองคนเนี่ยไปบวชที่วัดอีกแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้าน
ศึกออกมาได้ทุนการศึกษาติดตัวกลับมาเกือบ สี่พัน บาท
อันนี้เป็นสิ่งที่แม่หยุ่นเขาคาใจกับหลายๆเรื่องครับ
ลองฟังคุณแม่เขาเปิดใจหน่อยฮะ
ไม่มีน้ำใจแม้จะให้เด็กติดกระเป๋ามาสักยี่สิบบาทก็ไม่มี แล้วเอาอาจารย์เอาลูกคุณแม่ไปขออนุโมทนาบุญ
มาจากใน TikTok แล้วอาจารย์ทำแบบนี้ได้เหรออาจารย์เอาลูกคุณแม่ไปขายเหรอแม่ก็พูดกับอาจารย์อย่างนั้น แล้วแกก็กดวางแม่เลย
นี่ครับแล้วคุณแม่บอกว่าหลังพอโทรไปก็ไม่ค่อยรับสาย
ติดต่อไม่ค่อยได้ไปหาที่วัดก็ก้มหน้าก้มตา
ดูแต่โซเชียลกดแต่มือถือไม่คุยสักคำติดโซเชียล
สิ่งที่แม่หยุ่นรู้สึกไม่สบายใจสรุปแบบนี้นะฮะ
เอาลูกไปถ่ายคลิปทำไมทำไมไม่ยอมศึกให้
ศึกแล้วทำไมไม่ยอมพามาส่งไม่ให้เงินติดตัวเด็กกลับบ้านเลย
แล้วก็ติดโซเชียลแม่คาใจประเด็นหลักประมาณ สี่ห้า ประเด็นนี้ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยครับ
ไปที่วัดป่ามหายานหรือวัดทุ่งปง ในพื้นที่จังหวัดตรังนั่นแหละครับ
ก็ไปเจอกับพระครูประหลัดคณกรเจ้าอาวาสครับ
ท่านบอกว่าหลังจากที่อัตมาเห็นข่าวนี้
เพราะมีบางช่องบางสื่อเอาไปนำเสนอ
โดยที่ไม่ได้มีการมาถามถ่ายอัตมาเลย
อาตมาเองก็รู้สึกไม่สบายใจและอยากจะชี้แจงเหมือนกัน
คุณแม่หยุ่นมีลูก สิบห้า คน ฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างจะอัตคัดขัดสน
อาตมาเมตตาสงสารก็เลยนำญาติโยมไปเยี่ยม

บวกกับว่าลูกของแม่หยุ่นเนี่ยเขาอยากจะบวช

อาตมาก็เห็นว่าเออบวชวัดแถวบ้านก็มีสองคนแล้วใช่ไหม

คนอื่นที่อยากจะบวชมาบวชที่วัดอัตมาบ้างก็ได้
เพราะว่าก็จัดโครงการบวชภาคฤดูร้อนมา สิบเอ็ด ปีกว่าแล้ว
รอบนี้มีคนบวชสิบห้าคน
แล้วที่ถ่ายคลิปกับน้องก๊อฟตามที่ท่านพูดในคลิปนะฮะ

เพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญในการบวช
เช่นเผื่อใครอยากจะเป็นเจ้าภาพอยากจะช่วยเหลือใด

หลอกขายบุญใดกับใครทั้งสิ้น
และการไปโพสต์แบบนั้นให้สัมภาษณ์แบบนั้น
ตัวของอัตมาเสียหายวัดก็เสียหาย
ไม่มีการมาสอบถามข้อเท็จจริงก่อนเลย

ทีนี้ประเด็นต่างที่ท่านจะชี้แจง

และกรณีที่ว่าไม่ไปส่งถึงบ้านตอนที่ศึกแล้ว

ไม่อย่างนั้นสิบห้าคนต้องไปส่งหมดทุกคนเหรอ

เด็กทุกคนก็ไม่ได้เงินนะที่มาบวชในโครงการนี้
เพราะตอนที่มาบวชวัดก็กินฟรีอยู่ฟรี
บินทบาทมาได้ก็เอามาแบ่งกันกิน
แล้วน้องก๊อฟตอนที่มาบวชนั้นก็มาตัวเปล่า
วัดก็ช่วยเหลือดูแลให้เครื่องปัจจัยอะไรต่าง

และที่บอกอัตมาติดโซเชียลเนี่ย
อาตมาเช็คเพื่อจะถ่ายทอดพระศาสนา
ไม่ได้ว่าติดงอมแงมขนาดนั้น
และยังมาบอกว่าอาตมาชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด
ไปกิจนิมนต์พอเสร็จกิจแล้ว
ก็เลยไปดูตามวัดต่างแค่นั้นเอง
นี่คือสิ่งที่ท่านชี้แจงฮะ

ทุกอย่างแล้วเด็กเป็นคนโทรกลับไปหาแม่แต่แม่บอกไม่ว่างแล้วแม่มารับสิบเจ็ด
พฤษภาท่านก็ชี้แจงแบบนี้นะฮะตอนนี้เอกสารที่ท่านโชว์นี่คือ
ไปพบตำรวจมาแล้วครับคุณผู้ชมพี่มิ้วฮะท่านไปพบเพื่อลงบันทึกประจำวัน
ยังไม่เจตนาที่ต้องการจะดำเนินคดีตามกฎหมายนี่นะฮะบรรทัดล่างสุด
มาลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานตอนนี้ยังไม่ประสงค์จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่อย่างใดคือป้องกันไม่อยากให้เกิดความเสื่อมเสียตามมากับตัวของพระ
แล้วก็วัดด้วยนี่คือฝั่งอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมฮะ
ก็เหมือนกับลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะคะ